คุณผู้ชมครับนายวีระสมความคิดนั้นได้ยื่นหนังสือร้องเรียนนะครับ
โดยกล่าวอ้างว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ได้สร้างถนนลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะบริเวณลำทานของน้ำ
ทำให้บริเวณพื้นที่ปลายน้ำกระทบน้ำเหือดแห้ง
แล้วก็ล่าสุดนะครับในฝั่งของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกศีวราออกมาฟ้องกลับด้วย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับนายวีระเนี่ยน่าจะกล่าวอ้าง

เพราะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมร่วมกันกับม็อบ
เนี่ยนะฮะเอามาดูในฝั่งของนายวีระก่อน
นะครับนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน
นำภาพถ่ายทางอากาศและสำเนาโฉนดที่ดินสองแปลง
ในตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ของพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยนำเอกสารเนี่ยมายื่นต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินการทางวินัยและอาญา

หลังก่อสร้างถนนคอนกรีตกีดขวางลำรางสาธารณะ

ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่นั้นเดือดร้อน
นายวีระเองบอกว่าการกระทำนี้ส่งผลให้ชาวบ้านท้ายน้ำ

มองว่าการที่พลตำรวจเอกศีวราเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย

สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
ที่ดินของเขาเนี่ยมันมันเป็นที่ดินที่ตาบอด
นะแล้วเขาก็จะพยายามหาทางออก
แล้วก็เลยไปทำถนนนะ

ขวางลำน้ำเลยขวางคลองสาธารณประโยชน์

นะตัวเองเป็นนายตำรวจนะไปทำผิดเสียเองนะครับ
นะผมเห็นข่าวเนี่ยท่านไปจับคนนู้นคนนี้นะ
แต่วันนี้ท่านจะต้องถูกจับแล้ว
นะฮะผมทราบดีว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะ
ทำผิดเองไม่ได้นะครับอย่างที่คุณวีระว่าน่ะ
นะผมไม่ยอมทำผิดหรอก
นะฮะแต่คุณวีระเนี่ยถูกผมจับดำเนินคดี
นะในเรื่องของชุมนุม หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจากเขตพระราชฐาน นะฮะ
แล้ววันนี้คนที่โดนจับในวันนั้นก็มาด้วยเนี่ย
ปรากฏตามภาพเนี่ยฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
คุณวีระกินดีหมีที่ไหนมานะฮะ
ขยายความของเสียงสัมภาษณ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็คือพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรรมนกุลเนี่ย
ตอนนี้ก็คือแจ้งความดำเนินคดีนายวีระสมความคิดแล้วนะครับ
กับพวกในความผิดฐานกลั่นแกล้งให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเสียหาย
ดูถูก ถูกดูหมิ่นเกลียดชังและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ